สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณเอสวัสดีค่ะคุณฝนค่ะมากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์
เจอกันเป็นพิเศษ สิบหกนาฬิกา
กับผมชายางพร้อมกัดสะบัดข่าวไทยรัฐ
วันนี้จะกัดเต็มที่
ดิฉันก็ไม่ด้อยนะ
ข่าวไหนโดนเรื่องไหนดีด

จัดมาเสิร์ฟเต็มที่ เออ
คุณฝนครับ คุณแม่ไลน์มาบอกว่าให้เราพูดธรรมดากันดีกว่า คุณรำคาญเหรอคะ?
ไม่หรอกครับไม่หรอกครับสงสารคุณผู้ฟังทางบ้านครับท่าน

จริงแล้วเนี่ยตอนนี้สามารถไลน์มาทักทายกันนะครับมาพูดคุยกันได้นะครับทางหน้าจอในตอนนี้นะครับ
เพราะว่าวันนี้นะครับบอกเลยบอกว่ามีข่าวเด็ดสนุกมาฝากคุณผู้ชมครับ
วันนี้จะมีอะไรบ้างไปดูกันใน
สบัดข่าวเด็ด
สาธุเก้าเก้าไหว้ขอพรปู่พญานาคองค์ดำงานนี้มีแต่สมหวัง
ของขึ้นทำพิธีครอบครูอยู่ดีก็เกิดอาการประหลาด

อย่างไรต้องติดตามค่ะ
ชาวบ้านพระหวาตกปลาแต่ได้จรเข้
อนผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยดูทีสิครับ
ออกจากซอยต้องระวังนะคะ
เพราะถ้าไม่ระวังอาจเกิดเหตุการณ์ชนจังๆแบบนี้ได้
ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนั้น
กลับมาติดตามต่อกันแบบชัดๆใน

สะบัดข่าว

ยังอยู่กับเราสองคนนะครับในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์นะครับ ค่ะ
ผมบอกเลยนะว่าเบรกนี้นะ
สายมูห้ามพลาดอย่าเพิ่งไปไหน

ฝนไหม้อะ ฝน ทำไมอะ

ผมก็ไม่พลาดเหมือนกันคุณ เดี๋ยวนะฮะคุณผู้ชมครับ อ่าพาไปดู
ผมจะพาไปดูของแปลกกับก้อนเมฆคล้ายกับพญานาคในพิธีบวงสวงเหรียญเจ้าปู่ศรีสุโธนาคราชนะครับ
ที่จังหวัดอุดรธานีจะแปลกขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
ก้อนเมฆรูปทรงคล้ายพญานาคนะครับที่ทอดยาวอยู่บนท้องฟ้าแบบนี้ฮะที่เราเห็นอยู่นี่นะฮะ
ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าระหว่างที่มีพิธีบวงสวงเหรียญเจ้าปู่ศรีสุโธนาคาราช
รุ่นรวยพันล้านบันดาลทรัพย์รุ่นแรกและลูกสะกด
เป็นเครื่องรางที่เชื่อกันว่ามีอนุภาพด้านโครงกระพันธุ์
สะกดเงินสะกดทองคุณ รุ่นแรกเช่นกันนะฮะ
โดยพิธีนี้จัดขึ้นบริเวณลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธ
บ้านโนนเมืองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี

เมื่อวานนี้เขาได้ทำพิธีเนี่ยก็คือเมื่อวานนี้นะครับ

ซึ่งก็สร้างความฮือฮาให้แก่บรรดาลูกศิษย์ที่มาร่วมงานเป็นอย่างมาก
ชาวบ้านต่างบอกว่ารู้สึกอัศจรรย์ใจจริง
แล้วก็เชื่อว่าพ่อปู่ศรีสุโธเนี่ยน่าจะรับรู้ถึงการทำพิธีในครั้งนี้นะครับ

ส่วนด้านพระเกจิอาจารย์ทั้งสองรูปนะครับที่ไปร่วมทำพิธี
ก็ทำพิธีเจิมลงอัคระเหรียญต้นแบบ
ของรุ่นรวยพันล้านบันดาลทรัพย์จำนวนเก้าสิบเก้าเหรียญ
ซึ่งจะเปิดให้จองเหรียญรุ่นนี้ได้นะครับในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้

แต่คุณน้อยมากเลยนะ เก้าสิบเก้าเหรียญเนี่ย

และที่พลาดไม่ได้นะครับสำหรับคนที่รักในตัวเลข

นี่บรรดานักเสี่ยงโชคครับก็คือการส่องหาโชคในขันน้ำมนต

เห็นแล้วอย่าบอก เห็นแล้วก็เชยไว้

คุณนะลองไปเพ่งดูกันเองกันแล้วกันนะครับว่า

ก็สุดแล้วแต่บุญวาสนาของใครของมันนะฮะ
คุณพ่อคุณแม่แล้วที่สำคัญก็คือ
ต้องใช้วิจารณญาณในการเพ่งเล็งด้วยนะครับ
อ้าวไม่ใช่วิจารณญาณในการรับชมเหรอ?
ไม่วิจารณญาณในการเพ่งเนี่ยนะครับ
โอ้โหแต่ว่าฝนเห็นแล้วแหละเห็นแล้ว

นี่แต่ว่าภาพมันเป็นริ้วอยู่นะ

ถ้าถ้าดูใกล้ๆเห็นภาพจริงน่าจะชัดเจน

เอาละค่ะทีนี้เราไปมูกันต่อนะคะ
ในเมื่อมูมาเราก็มูกลับนะคะกับสายพญานาค
ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ

โอ้โฮ สวยมาก ดูขลังมากเลยคุณเอ ค่ะ
ที่นี่นะคะคือวังพญางูใหญ่นาคราชองค์ดำนะคะ
ซึ่งตั้งอยู่ที่วัดภูยอดรวยนะคะ
ตำบลนาเลินอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ

พระอุทัยอุตโมเจ้าอาวาสวัดนะคะ

ตอนนั้นเนี่ยที่วัดเนี่ยขาดน้ำค่ะ
เพราะน้ำที่วัดเนี่ยใช้ทั้งอุปโภคบริโภคทั้งคนและสัตว์ป่าเลยนะ
รวมถึงใช้ดับไฟป่าเกือบทุกปีค่ะ
แล้วมาวันหนึ่งมีโยมที่มาเที่ยววัดเนี่ย
ท่านก็เลยแบบเหมือนพาเดินชมวัดน่ะ
เดินไปนู่นเดินไปนี่เดินไปที่ถ้ำรอด
จู่ๆก็มีโยมคนหนึ่งพูดขึ้นค่ะว่า

มาทำให้ที่นี่มีน้ำใช้
ซึ่งพากันมาให้ต้องให้มาสร้างฝ่ายให้กับวัดโดยการบอกบุญต่อกันนะคะ
แล้วก็หลังจากสร้างฝ่ายประมาณเสร็จหนึ่งเดือนค่ะคุณลูกศิษย์พระอาจารย์ก็ได้มาฝันค่ะ

ว่า ฝันว่าจะมีผู้มาให้ทรัพย์
หมายถึงบารมีความเจริญความพัฒนานะคะแต่
แต่ต้องสร้างร่างให้พญางูใหญ่
และนี่ก็คือเป็นที่มาที่ไปขององค์พญานาคองค์ดำห้าเสียนองค์นี้นั่นเองนะคะ
อ่าในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของท่านเนี่ย
ก็คือ ทำให้เหล่าสาธุชนต่างนี้พากันมากราบไหว้บูชา
ใครที่มากราบไหว้แล้วนะก็ดวงดีดวงเฮงปังปุริเย่กันหมดทุกคนเลย
ครับ ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะที่สายมูพญานาคเนี่ย
ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวต้องขอขอบคุณเจ้าของคลิปดีๆนะคะ
จากติ๊กต๊อกท่านนี้ด้วยนะคะ นะบางทีเราก็ได้รับรู้อะไรอย่างเงี้ยนะ
จากโลกโซเชียลเหมือนกันเนาะ เมื่อกี้คุณเอบอกว่าไงนะ
ขนลุก เห็นแล้วขนลุกแสดงว่าน่าจะสื่อสารอะไรกับท่านได้ ขนลุกเนี่ย
ครับผมเชื่อนะว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่หน้าจอทีวีตอนนี้นะครับ
บางทีถ้าได้ชมเต็มเนี่ยเขาอาจจะขนลุกเหมือนกับเราก็ได้
ใช่นะครับบอกแล้วว่าเป็นไงแค่สองข่าวไปนี่ก็สายมูแล้วนะ
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะก็ยังอยู่ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์อยู่นะฮะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ามากัดกันให้สะบัดกันต่อครับ
ค่ะ มาสะบัดข่าวกันต่อนะคะเออช่วงนี้เราจะเอาใจสายมูเป็นพิเศษใช่ไหมคุณเอ ใช่ครับ
อ่ะคุณของคุณมีอะไรแล้วโดยเฉพาะพวกเราเป็นศิลปินก็จะต้องมีสิ่งที่เรานับถือเนาะ
พ่อแก่นะครับ ใช่ พ่อแก่พ่อปู่ฤาษี
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ ไปดูพิธีกรรมการไหว้ครูประจำปีที่อาสมฤษีเนรจังหวัดอยุธยากันครับ
ที่นี่นะครับมีการนำเสียรพ่อปู่ฤษีพรหมเมธมาครอบศีรษะลูกศิษย์จนลูกศิษย์มีอาการของขึ้น
และนี่ก็คือบรรยากาศนะครับในพิธีครอบครูนะครับหรือครอบเศียรปู่ฤาษีพรหมเมธในงานไหว้ครูประจำปีนะครับ
โดยขณะที่ลูกศิษย์ไม่ว่าจะเป็นชายหรือว่าเป็นหญิงก็แล้วแต่เมื่อได้ครอบเสียรพ่อปู่ลงไปแล้วเนี่ยนะครับ
จะเกิดอาการของขึ้นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ แสดงอาการประหลาดประหลาดนะครับ ตามท่าทางของฤาษีที่ตนศรัทธา
บางคนมีอาการสั่นบางคนมีอาการเดินเป็นคนแก่บางคนเสียงกรีดร้องดังลั่นเลยครับ
คือคนมีองค์ใช่ไหม คะ คนมี องค์คนมีองค์ครับและพิธีนี้นะฮะไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย
จัดขึ้นภายในอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณบางปะอินอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
คุณฝนดูคน คุณดูลูกศิษย์เขา เนี่ยฮะอย่างที่บอกครับว่า โอ้โฮ คนเยอะ มาก
โดยมีฤษีเนรนะฮะท่าพุทธคุณเป็นเจ้าพิธีและมีลูกศิษย์จำนวนกว่าพันคนคุณดูดิ
โอ้โห ต้องสวอปกันแล้วแหละ ซึ่งในพิธี
เขาสวอปแล้วเขาต้องมีมาตรการป้องกันของเขาเรียบร้อย

นี่นี่คือปู่ฤษี ปู่ฤษีพรหมเมธ
นะฮะเขากำลังทำพิธีกันอยู่เขาเป็นเจ้าพิธีด้วยคุณ
พิธีบวงสวงนะฮะรูปปั้นพ่อปู่ฤษีพรหมเมธองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
แล้วก็อันเชิญบรมครูเหล่าถวยเทพเทวดาเนี่ยนะฮะ
ก็จะมีการอัญเชิญเทพทุกสารทิศมาร่วมอนุโมทนา
บรมครูปู่ฤษีพรหมเมษเนี่ยประทับเพื่อครอบเสียรประสิทธิ์ประสาท
พวิชาให้กับเหล่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่มาร่วมพิธีนั่นเอง
นี่ไงพอท่านลงมาแล้วท่านก็จะครอบเสียนให้
โดยการครอบครูปู่ฤษีเนี่ยนะครับครั้งนี้
ก็เพื่อเสริมดวงการงาน การเงินโชคลาภ

ก็มีครูบาอาจารย์ที่ได้ร่ำเรียนมาทุกแขนงทุกอาชีพทุกศาสตร์
มีแต่ความสำเร็จมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ
โดยงานไหว้ครูของอสมปู่ฤษีเนรเนี่ยนะครับ
ก็คือจะจัดขึ้นปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์
ซึ่งเพื่อให้ศิษยานุสิตได้ร่วมพิธี
ซึ่งเป็นการเสริมดวงหน้าที่การงานแล้วก็โชคลาภอีกด้วย

ถ้าขับรถไปก็จะเห็นสูงตรงานมาก
คือฝนน่าจะเคยไปแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ว่าไปตอนนั้นนี่เหมือนยังสร้างไม่สำเร็จเท่าไห

แต่ตอนนี้คือเหมือนกับโด่งดังเรื่องขอตัวเลขด้วยนะ
ขอโชคขอลาบ นี่ไงครับคุณพ่อคุณแม่ครับ
ที่นี่นะจริงนะ ก็ต้องลองไปดู
นะคะต้องลองไปดูอะข่าวต่อไปโอ้โหแต่แล้วท่านแบบว่า
วยเนาะสวย อืม งดงามมากพอเสร็จแล้วงดงามมาก
ตอนนี้ยังอยู่กับนาคาถ้ำนาคาอยู่นะ ครับ
ช่วงนี้กระแสแบบฮิตมากเลยเขายังไงยังฮิตไปถ้ำนาคากันอยู่
เมื่อคืนค่ะก็มีนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ขึ้นไปไหว้แล้วยังไงรู้ไหม
ยังไงคะคุณ ลงมาไม่ทันค่ะ ถ้ำนาคานี่แหละ
งานนี้ผู้ว่าราชการนะคะก็ต้องสั่งการให้เจ้าหน้าที่เดี๋ยวเข้าไปช่วย
ไปดูซิเพราะว่าอะไร คนเยอะมากไหมคะ
คนเยอะค่ะเพราะว่าที่ว่าลงช้าเพราะว่าคนมีแบบได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ
ก็คือคาดการณ์ว่าถ้าอยู่ข้างบนตอนนี้นักท่องเที่ยวประมาณกี่ร้อยคะ
เป็นพันนะมันเกินนะตอนนี้นะที่ลงมาไม่ได้อะ
ประมาณห้าร้อยอะค่ะณตอนนี้นะคะยังอยู่ข้างบนอยู่เลย
คนเยอะมาก ค่ะนักท่องเที่ยวหญิงรายนี้นะคะ เดินขึ้นไปถ้ำนาคานะคะ
ตั้งแต่ตอนเช้าประมาณเจ็ดโมงครึ่งและเริ่มลงจากเขาน่าจะเวลาประมาณบ่ายสามโมงค่ะ
ลงมาถึงข้างล่างนะเกือบสามทุ่มยอมรับว่ายังมีนักท่องเที่ยวติดค้างอยู่ข้างบนอีกมากกว่า
ห้าร้อย คนเลยทีเดียวที่กำลังรอลงจากเขาอยู่นะคะ
นอกจากนี้นะคะแม่ค้าแถวนั้นก็ยังบอกว่าไม่น่าจะห้าร้อยนะ
น่าจะราวๆ สองพัน คนได้คาดว่าต้องใช้เวลาอีกหลายชั่วโมงเลย
นักท่องเที่ยวจึงจะทยอยลงมาจากเขาจนหมดนะคะตอนนี้ผู้ว่าราชการท่านก็ได้สั่งการและ
ให้ทางอุทยานเนี่ยทบทวนเรื่องจำนวนคนที่ขึ้นไปที่ถ้ำนาคา
เนื่องจากเดิมเนี่ยกำหนดไว้คือ ห้าร้อย คนต่อวัน
แต่ตอนนี้คนต้องการขึ้นไปเยอะไง ก็เลยเหมือนกับว่าเนี่ย ครับ
คือคือขึ้นไปเยอะเกินแล้วท่านบอกว่าหากขึ้นไปเป็น สองพัน สามพัน แบบเนี้ย
มันก็จะเกิดปัญหาติดค้างแบบนี้แหละคือลงมาไม่ทัน ใช่
ซึ่งมันอันตรายนะคุณเอ เพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นเขาเวลาเดิน ใช่
เดินขึ้นเดินลงเนี่ยบางทีคนแก่คนสูงอายุนะคะ จริง
คนสูงอายุบางทีแบบมองไม่ชัดมองไม่อะไรอย่างนี้
อาจจะแบบลื่นถลายตกเขาลงมาได้ อันนี้ก็ค่อนข้างอันตรายนะคะ ครับ
ยังไงก็ไปไปกราบไหว้ขอพรก็ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีกลับมา
ขออย่าให้แบบอะไรอะเกิดอุบัติเหตุกลับมาเลยเนาะ
แต่อันนี้ผมเห็นด้วยนะก็คงต้องเป็นมาตรการแล้วล่ะครับ
เพราะว่าจริงเวลาที่เขาปล่อยกลับลงมาไงทางมันคับแคบอย่างนี้
คุณก็จะติดขัดกันแบบเนี้ยเหมือน เนี่ยโอ้โห ดูสิดูสิ
แล้วคิดดูนี่กลางวันยังเห็นทางนะ
แต่ถ้ากลางคืนถ้ามืดนี่ก็คือจะไม่เห็นทางเลยเพราะฉะนั้นก็
มืดแล้วก็ยังลงกันไม่ได้ อ่า

เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถามกันซะก่อนนะว่า
เออถ้ามีมาตรการเขียนไปเลยว่า ก็ต้องมีมาตรการ
มาตรการดีที่สุด จำกัดคนขึ้นนะคะ
จริงคุณ ค่ะ เพื่อความปลอดภัย
คุณฝน มาดูข่าวของผมบ้างครับ จ๋า ค่ะ
งานนี้ชาวบ้านมีภาวะ

หลังมีคนไปตกปลา
ย

ค่อยเล่นแล้วก็เบิดแห้ง เอาผาเอาเกี่ยวผา เกี่ยวผาหุ่นมาเกี่ยวผา
เนาะ

คุณ ไม่ไม่ โอ้ยคุณน่ารักอะ

เธอคบกับผมตอนฤดูฝน
เธอไปกับอีกคนตอนฤดูหนาว

อันนี้ต้องขอบคุณเขานะฮะเขาโพสต์เฟส
เขาโพสต์ไว้เมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ตกจราเข้ได้ในคลองหมู่บ้านโนนมะง่อง
ตำบลนาแขมอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี

น้ำหนักร่วมประมาณสักยี่สิบกิโลน่ารักไหมล่ะคุณ
อุ๊ยโอ้ยนึกว่าตัวเล็กๆนึกว่าเหมือนกิ้งก่า
ไม่เล็กอะในมุมกล้องถ้าดูมุมกล้องอันนี้
กิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่ากิ้งกือ
ไม่ต้องแลเดี๋ยวพี่ทศพลมาใจเย็น
ต่างก็มีชาวบ้านในพื้นที่นะคุณ

ให้ตรวจสอบจริงว่ามันจริงหรือไม่

งานนี้นะครับทีมข่าวของเราก็ไม่รอช้าคุณ

มันไม่ยอมพูดก็เลยต้องเป็นชาวบ้านที่นั่น

ที่ทวงคืนที่นี่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน

แล้วมาในบ่อนี้ตกปลาเยอะ

ตกใจ ก็เรื่องความปลอดภัยเนาะจราเข้มันไม่รู้ว่ามัน หิวมาจากไหนหรือเปล่า
ส่วนด้านเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ซึ่งลงพื้นที่สำรวจด้วยเหมือนกันก็แจ้งว่าขณะนี้นะครับ

แต่เบื้องต้นเนี่ยยังไม่พบร่องรอยของจราเข้
แล้วก็จะเร่งประสานเจ้าของเฟซบุ๊กนะคะ

แต่เพื่อความปลอดภัย

เลี่ยงการลงไปทำกิจกรรมในในน้ำในช่วงนี้

ไม่มีจราเข้อยู่ในพื้นที่จริง

กระโดดตุ้มตามตุ้มตามอะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่

แล้วตัวพ่อกับตัวแม่มันอยู่ไหนอะ นะ
นี่ก็คือลูกน้อยแน่เลย

แหมคุณเอก็จะฉันจะพูดภาษาที่บ้านบ้าง

เหรอ อะโอเค เออ

อะไรอย่างนี้นะครับยังไงก็ต้องระมัดระวังกันก่อน

นะคะ จ้ะ อะช่วงนี้นะคะเด็กๆปิดเทอมก็มีเรื่องเตือนภัยอีกเหมือนกันนะ
ก่อนที่จะใส่รองเท้าเนี่ย
ยังไงก็ต้องดูให้แน่ใจก่อนนะว่าจะมีตัวอะไรเข้าไปนอนอยู่ในรองเท้าเราหรือเปล่า

มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยคุณ

แต่ก็โชคดีนะที่น้องไม่ได้ใส่รองเท้าเข้าไปก่อนนะคะ

นี่คือเจ้าแมงป่องค่ะที่แอบเดินเข้าไปอยู่ในรองเท้าของน้องนักเรียนนะคะ
ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งหนึ่งนะคะ
คุณครูว่ามันมีอะไรอยู่ในรองเท้าหรือเปล่า
ก็เป็นภัยใกล้ตัวนะที่ไม่คาดคิดโชคดีที่น้องเขาเห็นก่อนนะ
ซึ่งก็นำคลิปนี้มาเตือนภัยให้กับทุกคนได้ดูเป็นอุทาหรณ์นะคะ
ก่อนจะใส่รองเท้าสวมรองเท้าให้บุตรหลาน
ให้ดูให้ดีก่อนสังเกตให้ดีก่อนหรือไม่งั้นก็คือ
เอารองเท้าออกมาเคาะเคาะหน่อยก็ได้ อื
ว่ามันจะมีอะไรเนอะมันจะมีอะไรอยู่ในรองเท้าหรือเปล่า
ซึ่งฝนก็เคยนะ
เคยใส่ลงไปแล้วไปเหยียบจิ้งจก อ้อแอปเลยเออ แอป จิ้งจก แอป ใช่ค่ะ ท้องแตกเลย โอ้โดน อะไรคะ โอ้ ย เฮ้ย แอปนี่คืออะไร คะ จิ้งจกแอป ผมยังเคยเลย แต่ผมผมเป็นเขียดตะปาด แต่ ตกใจไงคุณกลัวมันจะเป็นงูเงี้ยวเขี้ยวขอ ไง อ่า ก็โชคด
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เตือนระวังไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะ ว่าอะไร เพราะอันนี้คือแต่ตัวไม่ใช่เล็กเลยนะคุณเนี่ยแมงป่องเนี่ยฮะ
ที่มีพิษนะแล้วก็ตัวใหญ่มากด้วยเพราะฉะนั้นก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยจะใส่รองเท้าอะไร

เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ขอบคุณคุณอะไรนะ
มันผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วเขาขึ้นแล้วเขาขึ้นแล้วคุณเอ

ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับส่งข้อความมาที่หน้าจอตอนนี้เยอะมากเลย
ขอบคุณนะคะนี่คุณชายา สวัสดีคุณชายาคุณฝนคนงามโอ้
ขอบคุณค่ะเล่าข่าวสนุกมาก
ขอบคุณครับ ไม่ดีใจขอบคุณค่ะ
คุณพูดความจริงพูดดีมากครับคุณพระจะคุ้มครองคุณ
ขอบคุณครับ จริงนะ จ้า
คุณเรื่องต่อไปนี้นะฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเมื่อคุณป้าจะข้ามถนน
แต่กลับเจอเหตุการณ์ที่น่าหวาดเสียว

โอ้โห นี่พอรถมานะคือเราแค่เห็นภาพเราก็ผงะเลยนะโอ๊ยคุณ

เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเส้นหนึ่งนะฮะ
ใกล้กับห้างดังใจกลางเมืองนะครับ
ในระหว่างที่รถกำลังติดไฟแดงอยู่นั้น
จู่ก็มีคุณป้าท่านนี้แหละครับ
เดินลงมาเพื่อที่จะข้ามถนนอีกฝั่งหนึ่งไปกับอีกฝั่งหนึ่งของถนน
แต่ระหว่างที่จะข้ามนั้นนะฮะ
ก็โดนจักรยานยนต์หรือจอยอ

ครับวิ่งซอกแทรกมาในทางแคบ

แต่นับว่ายังโชคดีนะฮะที่คุณป้าท่านนี้นะครับ
ไม่ได้รับบาดเจ็บมากมาย
เพื่อป้องกันเหตุแบบนี้ที่เกิดขึ้น
อยากขอรณรงค์นะครับให้กับทุกคนข้ามทางม้าลาย

แล้วก็อยากให้รถทั้งรถเล็กรถใหญ่
หยุดให้คนได้ข้ามถนนด้วย
เพื่อจะได้ลดการเกิดอุบัติเหตุและการสูญเสียลงนะครับ
แต่อันนี้พูดจริงว่า
เขาก็เดินมาแล้วรถเนี่ยมันติดไฟแดงใช่
รถคันใหญ่จอดแล้วแล้วทีนี้มันเหมือนกับผมก็เคยเจอ
รถมอไซค์มาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็คือปึ้งเลยอะ
เพราะฉะนั้นนั่นแหละครับก็คงต้องระมัดระวังแหละ
จะเป็นซอยแคบเล็กยังไงก็แล้วแต่นะครับ
เพราะฉะนั้นไม่ประมาทดีที่สุดนะคะ
เป็นว่าก็ระมัดระวังทั้งคนขับทั้งคนข้ามก็แล้วกันเนาะ
ขอบคุณคลิปนะฮะจากเฟซบุ๊กนะครับ
คุณนพดลกันติยาอภิภู นะครับ ค่ะ

ขอบคุณแล้วฮะ ขอบคุณแล้ว
ถ้าอย่างนั้นไปเตือนภัยกันต่อนะคะ
ยิ่งเวลาเราจะออกจากซอยเนี่ยเราก็คือแบบ
เราก็ต้องดูก่อนถูกป่ะ เวลาที่แบบออกจากซอยมันจะต้องมีรถทางตรงมา ถูก
ก็ต้องดูว่ามีรถทางตรงมาหรือเปล่านะคะ
เพราะฉะนั้นรถที่จะออกจากซอยถ้าไม่ระมัดระวังนะคะ
ก็จะเจอเหตุการณ์กระทันหันแบบนี้ค่ะ

เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะ
ภาพอุบัติเหตุนี้นะคะเกิดขึ้นบนถนนสายหนึ่งค่ะ
ในขณะที่รถบนถนนเนี่ยกำลังขับมาตามทางตรงปกตินะคะ
จู่ก็มีรถกระบะคันหนึ่งออกมาจากซอยแบบกระทันหันค่ะ
ทำให้รถที่ขับมาทางตรงเนี่ยต่างเบี่ยงหลบ
ด้วยระยะการหลบเนี่ยที่มันกระชั้นชิดเนี่ยทำให้รถของเจ้าของคลิปนะพุ่งชนเลยค่ะ
ช่วงท้ายของรถกระบะที่ออกจากซอยมาแบบเต็มๆเลยค่ะคุณผู้ชม
จากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะเจ้าของรถเนี่ยที่ที่ชนเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บพอสมควรเลยนะ

เราก็อยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจเนาะว่าก่อนที่จะขับรถออกจากซอย
เราควรจะสังเกตรถก่อนนะว่าซ้ายมีไหมขวามีไหม
หากไม่แน่ใจก็อย่าเพิ่งออกมาจากซอยเนาะ
ก็คือดูให้แน่ใจก่อนเพราะว่าไม่งั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ก็ได้นะคะ
จริง ๆ แล้วเนี่ยการออกจากซอยเนี่ยต้องดูอะเพราะว่าเราเราเขาเรียกว่าเราไม่ใช่ทางเอกไง เราเป็นทางโทอืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองซ้ายมองขวาให้แน่ใจ
ถ้าเป็นฝนนะฝนมองอยู่ ยี่สิบ นาที ก่อนจะออกจากซอย มา
แล้วคุณยังไงล่ะคุณก็อยู่ตรงนั้นดีกว่าคุณก็ไม่ต้องไปไหนเลยถ้าอยู่ถึง๒๐
ไม่จริงต้องดูให้แน่ใจเพื่อความปลอดภัยนะคะ
อยู่เรื่องรถกระบะใช่ไหมของผมก็เรื่องรถกระบะเหมือนกัน

ไม่ได้เรียนแบบแต่เขาให้ผมอ่าน

มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะมีหนุ่มขับกระบะมาฉลองวันเกิดเพื่อนจู่ครับ
ไฟก็เกิดลุกไหม้ทั้งคันแบบเสียหายกันหมดเลย

นี่แหละครับรถกระบะครับที่อยู่ก็มีไฟลุกไหม้รุนแรงแบบพลึบขึ้นทั้งคันแบบนี้คุณ

ขณะที่จอดอยู่ภายในหมู่บ้านพื้นที่หมู่สองตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
เมื่อคืนนี้เองเวลาประมาณสามทุ่มครึ่ง
โดยทีมกู้ภัยสมาคมอยุธยารวมใจหน่วยกู้ภัยอยุธยาได้ลงพื้นที่ พร้อมประสานรถดับเพลิงนะครับ เข้าให้การช่วยเหลือ แล้วก็ต้องใช้เวลานานกว่า สามสิบ นาที จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่รถเนี่ยนะครับได้รับความเสียหายทั้งคันนะ

ไม่ได้แล้วซึ่งนายวุฒิพงศ์เจ้าของรถเล่าให้เราฟังแบบนี้

บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยฮะขับรถเนี่ยมาจากอำเภอนครหลวงนครหลวง นะฮะมาถึงบ้านหลังนี้ซึ่งเป็นบ้านเพื่อน ก็เข้าไปจอดเรียบร้อยเ ปิดเพลงเลยครับ ค่ะ อ๋ ออะ

มาเซอร์ไพรส์เพื่อนก่อนที่จะเข้าไปในบ้าน
เพื่อร่วมฉลองวันคล้ายวันเกิดเพื่อน
จู่ครับคุณพอลงไปเท่านั้นแหละคล้อยหลังไป
ไฟก็เกิดไหม้ในรถพลึบขึ้นอย่างที่เราเห็นนี่แหละ
เขาก็สติดีนะพยายามใช้สายยางนะครับ
มาฉีดดับนะดับดับไฟแต่ก็ไม่สำเร็จฮะ
รีบแจ้งขอความช่วยเหลือจากทีมกู้ภัย
ซึ่งรถกระบะคันนี้เขาบอกว่าอย่างนี้
บอกว่าเขาไม่ได้แต่งอะไรเลยนะไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมเลย
ก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไร
ก็ต้องหาสาเหตุ เนาะ อู้นี่แบบว่า คุณ ดูนี่
คือไหม้หมดเลยอะไหม้หมดเลย
ส่วนหนึ่งนะก็คือเหมือนกับว่าเหมือนเปิดอะไรทิ้งไว้
จำได้ไหมที่เขาบอกว่าเวลาเติมน้ำมันอย่าเล่นโทรศัพท์
อย่าเล่นโทรศัพท์หรือว่าอย่าเล่นอะไรที่มันจะแบบเกิดการสปาร์คไฟขึ้นมา
ไม่รู้ว่าการเปิดอันนี้มันจะเป็นการสปาร์คไฟไหม
แอลกอฮอล์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญผมฝากด้วยนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ที่ดูคู่กัดสะบัดข่าวอยู่
ใครที่ตอนนี้เราต้องมีสเปรย์ฉีดไม้ฉีดมือกัน
บางคนไม่เข้าใจนะครับเอาไปฉีดทำความสะอาดกุญแจ

นั่นแหละเป็นจุดสปาร์คไฟอย่างดีเลยถูกไหม
ฝากด้วยนะครับตรงนี้ประมาทกันไม่ได้จริงนะฮะ

อ้าวก็ แล้วห่วงใยนะ เป็นห่วงนะครับ ห่วงใย
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่แบบโอ้โหห่วงใยมากๆแสนที่จะห่วงใย

มาเตือนคนที่อยู่หอพักค่ะ
อย่างนักศึกษาเนี่ยส่วนมากจะนักศึกษาหญิงเนาะ
แต่วันนี้ขอเตือนนักศึกษาชายนะคะ
ตอนนี้ใครตากกางเกงในไว้ระวังให้ดีนะคะ

อ่าจากคลิปนะคะไม่น่าจะเป็นผู้หญิงนะ

คนร้ายเนี่ยเขาขี่จอยอยนะคะ

เข้ามาจอดหน้าหอพักแถวแถวมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนะคะ
ตำบลนครชุมอำเภอเมืองกำแพงเพชร
จากนั้นเขาก็เดินตามระเบียงค่ะ

อ่าแล้วเดินมาย่อๆตรงราวผ้าหน้าห้องพัก
แล้วก็ค่อยค่ะหยิบชุดชั้นใน

ก่อนที่จะขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปนะคะ
นักศึกษาชายอายุ สิบเก้า ปีเจ้าของกางเกงในที่หายนะ
เล่าว่า สิบ เก้า อายุเท่าไหร่นะสิบ เก้า
กำลังหอมเลยคุณ
เล่าว่าเขาได้ตากชุดชั้นในของเขากับแฟนสาวเนี่ย
ไว้หน้าห้องพักนั่นแหละ
พอตอนเช้าเดินมาเก็บภาพปรากฏว่าหายจ้า

ก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดทางหอพักนะคะ
ถึงได้รู้ว่าแม่โดนขโมยจ้า

นี่โดนห้องถัดไปหลายๆห้องก็โดนเหมือนกัน
งานนี้ก็รู้สึกงงกับเหตุการณ์เหมือนกันนะ
เพราะว่าเคยเห็นแต่ขโมยชุดชั้นในผู้หญิง
ไม่เคยเลยเห็นชุดชั้นในผู้ชายหายเนี่ย
นั่นน่ะสิ ส่วนผู้ก่อเหตุนะก็มาหยิบ
กางเกงในมันจะเป็นจีสติงป่ะคุณ ไม่อะก็ต้องเป็นกางเกงในแมนๆอะคิดว่านะต้องเป็นกางเกงในแมนๆของผู้ชาย
อะเหรอเพราะส่วนมากก็จะเป็นแบบเพื่อนสาวไง
ไม่ได้แล้วผมก็ต้องระวังเนื้อระวังตัวแล้วตอนนี้

ผมไม่กลัวใครกลัวคุณนี่แหละกลัวคนใกล้
ระวังกันหน่อยนะครับในตอนนี้นะเออบอกว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วจริง
ของคุณเรื่องที่แล้ว ค่ะ
อะไรนะมีโจรขโมยกางเกงในใช่

ที่ตลาดอ่างทองครับนี่มีขโมยเหมือนกัน
แต่คนก่อเหตุไม่ใช่คน

ไม่ใช่คน เอ้ยเขาเป็นใครอะ

เนี่ยป่วนทั้งตลาดเลยเพราะเธอตัวเดียว
เธอตัวเดียวเพราะเธอตัวเดียว

ขนาดใหญ่ครับอายุน่าจะประมาณสัก สองสาม ปี
ที่มายึดพื้นที่ในตลาดสดเทศบาลสองอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง

ผมไปอยู่ประจำตรงนี้อยู่กลางไฟแดง

ไม่ใช่ผม ตอนแรกผมก็กะว่าจะขึ้นไป
นี่เขาขึ้นไปยึดแล้วนะคะ
ทุกเช้าเจ้าลิงกังนี่นะฮะจะออกมาหากินผักและผลไม้
แล้วก็เดินกลางไปทั่วตลาด

ลิงกังตัวนี้ชอบมาขู่แมวเป็นประจำ

แต่แค่ทำร้ายแมวนะคนยังไม่โดนทำร้าย

เห็นเจ้าจ๋อตัวนี้มีเรื่องเล่าทันทีเลย
เพราะว่าที่ตลาดอ่างทองเนี่ยปกติแล้วไม่มีฝูงลิง

จึงเชื่อว่าลิงตัวนี้จะต้องติดรถแม่ค้าผักมาจากวัดไก่
วัดไก่ซึ่งอยู่ตรงถนนสายเอเซียนะครับ
หรือไม่ก็มาจากลบบุรี
เพราะว่าเขาจะเป็นตลาดกลางที่ขายผักขายปลา
แม่ค้าก็จะมารับของที่นั่นอาจจะติดรถมา
แน่ใจนะหรือเขาโบกมาไหม

เดี๋ยวผมถามให้ใจเย็นบ้านผมเอง
พื้นที่ตลาดอ่างทองนะฮะเป็นที่อยู่อาศัยของเขา
เพราะว่ามีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกลับฝูงเดิมไม่ได้แล้วด้วย

ผมกลัวอย่างนี้เดี๋ยวถ้าเผื่อว่าเขากลับไปนะ

แล้วเขากลับไปปั๊บนะเขาต้องไปตามเพื่อนเขามา

ต้องมาบอกว่าอ่างทองของกินเยอะ

แต่ว่าน้อยยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ

เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเกรี้ยวกราดแค่ไหนเนาะ
แต่ก็อย่าทำร้ายเขาเนอะสงสารเขา

เราจะพาคุณผู้ชมไปย้อนดูนะคะ
สีสันแห่งวันตรุษจีนนะคะ

นิดเนี่ยเพิ่งจะผ่านมาไปดูกันค่ะว่า
การแสดงหุ่นกลที่หาดูยากเนี่ย

อันไหนหุ่นอันไหนคน

อ่าคุณเออ่าดูสิคะว่าอันไหนคนอันไหนหุ่นดูออกไหม
ลุงอะเป็น คน อ่า อ่าอ่าเอางี้เฉลยเลยละกัน
หุ่นคือคุณลุง อ่าหุ่นนี่คือคุณลุง ฮะ
ส่วนน้องผู้หญิงที่ขี่หลังลุงอยู่เนี่ยคือคน อ่า
และนี่คือการแสดงหุ่นกลนะคะ เป็นอีกหนึ่งสีสันความสนุกสนานที่หาดูได้ยากเลย
มักจะเห็นได้บ่อยในช่วงเทศกาลตรุษจีน หรือว่าช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญของชาวจีนนะคะ
โดยหุ่นกลนั้นเนี่ยจะเป็นชุดที่ถูกตัดเย็บและออกแบบมาแบบพิเศษค่ะ
ให้มีลักษณะท่าทางต่างๆนะคะอย่างเช่นเป็นชายแก่เป็นชายหนุ่มเป็นหญิงสาว
หรือว่าแม้กระทั่งเป็นสัตว์นะคะ ตามแต่จินตนาการของผู้ออกแบบ
ซึ่งชุดหุ่นกลนั้นเนี่ยจะสามารถเคลื่อนไหวได้ตามที่ผู้สวมใส่น่ะ
จะแสดงออกมาด้วยท่าทางแบบไหนตามจินตนาการก็คือ
คนที่ใส่ก็คือคนที่เชิดเลยคุณเอ ครับ
ก็คือเชิดโดยตรงเลยใครที่อยากดูอาการแสดงแบบนี้
อย่างใกล้ชิดก็ต้องอดใจรอเนาะเพราะว่าต้องรอตรุษจีนปีหน้าเนี่ย
ถึงจะได้ดูนะคะเอ็นดูอ่ะเนาะ
น่ารักมากเลยนะคะต้องขอขอบคุณคลิปจาก เฟซบุ๊ค ที่มีชื่อว่า
พัชรินเกตมากเลยนะคะ พัชรินเกตมากนะ
จริงก็เห็นครั้งแรกนะยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ครั้งแรกเหมือนกัน เพราะว่าบ้านเราก็จะเป็นเป็นเป็นหุ่นเชิดที่แบบเออเป็นไม้ใช้คน
แต่อันนี้คือคนใส่ชุด แล้วก็คือทำเป็นแบบเป็นคนแก่เป็นอะไรอย่างนี้ไป
แล้วเขาก็หลอกเราได้ด้วยนะ หลอกได้ไม่ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นเป็นเป็นคนทั้งสองสองนั่นเลย
ทั้งคุณลุงทั้งคุณหลาน คิดว่าแล้วเขาก็มาทำเป็นชื่อว่าหุ่นเชิด ใช่แล้วค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาซะแล้วครับ
กลับมาเจอกับเราสองคนได้ใหม่นะครับในวันอาทิตย์หน้านะครับ
ย้ำนะคะเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นนะคะเจอกับเราสองคนค่ะฝนธนสุนทรและเอชยานะคะ
ส่วนวันจันทร์ถึงวันเสาร์เจอกับคุณชนะ แล้วก็คุณชิสานะคะ ทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง นี้แหละค่ะ
จ้ะ อ่ารายการต่อไปอย่าลืมดูนะคะ เจอกับพี่ป้องนวัดแล้วก็น้องจ๊ะนงพนีนะคะ
เขาจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปหาเคล็ดลับความรวยนะคะกับรายการเศรษฐีป้ายแดงนะคะ
อ่าส่วนวันนี้เราจะปิดรายการด้วยภาพน่ารักน่ารักของน้องแมวค่ะเดินลู่ออกกำลังกายจ้า
แล้ววันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับลาไปก่อนสวัสดีนะครับ